คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าบอกเลยว่าที่เรือนขวัญพาคุณผู้ชมและน้องนุชนัน
ไปไหว้พระขอพรที่ศาลหลักเมืองมันบังเกิดผลแล้วคุณผู้ชม
หลังจากขอพรเสร็จในเรือนขวัญได้เขย่าเซียมซีตัวเลขขวัญได้
หนึ่งห้า อุตะอุตะมันบังเอิญบังเอิญไปคล้ายกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชม
นี่ไงหนึ่งห้าชัดเลยคุณผู้ชมดูสิ
ดูดิมันเต็มมันเข้าเต็มเลย

พูดด้วยความภาค
ภูมิใจใครตามเรือนขวัญบ้างวันนั้นใครได้ดูบ้าง
หมานเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สัญญาว่างวดหน้าขวัญจะเอาอีกสี่ตัวที่เหลือมาฝากคุณผู้ชมแน่นอน

เอามาสองแล้วเดี๋ยวงวดหน้ามาไปเลยหกตัวแบบเต็ม
พูดถึงเรื่องเลขเข้าเป้าค่ะมีป้ายทะเบียนรถของคนบันเทิง
เข้าเป้าเหมือนกันคุณผู้ชมเออนะคนที่มาเต็มคือแจ็คแฟนฉัน
ส่วนคนที่ตัวเลขครบคือคุณท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบและคุณหนูเล็กก่อนบ่าย
เรียกได้ว่าป้ายมงคลพาปังจริง
ซึ่งตัวพี่หนูเล็กเองเนี่ยต่อให้ไม่มีรางวัลจากป้ายเลขทะเบียน
แต่ก็รับทรัพย์จากการช่วยเหมาแผงลอตเตอรี่คนพิการ
ดูจากอาการดีใจคุณผู้ชมค่ะน่าจะรับทรัพย์อยู่หลายใบเลย
ตัวเลขอะไรก็ดูตามหน้าจอไปเลยละกัน
นิดนึงละกันเมื่อกี้ขออภัยลืมจริง
เรื่องตัวเลขน้องนุชนันที่พี่ขวัญพี่ขวัญอะ
คุณผู้ชมเขาไลน์มาหาด้วย

ได้ซื้อไหมเลขหนูได้ซื้อไหม
ที่พี่จับน้องนุษย์พี่บอกตรงนี้เลยว่า
พี่เสียใจพี่ไม่ได้ซื้อ
แต่ก็ถือว่าขวัญบอกโชคกับคนอื่นไง

คราวหน้าเดี๋ยวขวัญไปใหม่รอติดตามกันเลยนะ

งวดนี้รับทรัพย์หลักแสนอีกเช่นเคย

แล้วคนที่รับทรัพย์คือใครรู้ไหมคะ
ช่างหน้าช่างผมที่แต่งตัวให้แม่นี่แหละจ้า

หน่อยค่ะ ชอบเก้าชอบห้าชอบหนึ่งเอาไป

แต่ยายเห็นเห็นเห็นสู
หกสาม ไปกระจายเอาเองค่ะ

หกสาม หกสาม หกหก รถแล้ว

แล้วตรงแบบตรง
แม่ฮายวันหลังมาแต่งหน้าทำผมที่ไทยรัฐหน่อยได้ไหม

ติแม่ฮายเนี่ยคือเอาแบบนี้ดีไหมคะ
งวดหน้าอย่างที่บอกไปที่เรือนขวัญบอกนะคะ

เผื่อเราจะได้รับทรัพย์เหมือนพี่เขาบ้างนะคะ
ปิดท้ายโมเมนต์ตัวเลขมาตอนแต่งหน้าเหมือนกันเลย

ก็พูดลอยบอกว่าเอองวดนี้แตนชอบแบบเลขห้าหนึ่ง
ปรากฏห้าหนึ่งมาจริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ตรงกับเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งค่ะคุณแตนขอสองตัวสอง
ใครซื้อทันก็รับทรัพย์ไปเลยจ้า
บันเทิงไทยรัฐ ขอแสดงความยินดี กับผู้ที่ รับรางวัลเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ ถ้าเขาสับตัวให้ออกเสียง
ส่วนที่ฉันนั้นงวดนี้หนึ่งพฤศจิกายนต้องสู้
ต้องสู้จึงจะชนะ
งวดนี้กินแห้วไปก่อนไม่เป็นไร
งวดหน้ามาปังกันใหม่ในบันเทิงไทยรัฐนะคะ